ยังไม่หมดค่ะเมื่อกี้เนี่ยน้องแมวโดนหมารุมใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าแมวเขามีความสามารถพิเศษ

แมวที่ไหนบินได้ ไม่เชื่อใช่ไหม
มีหลักฐานไปดูว่าใครที่ไม่รู้ว่าแมวบินได้

โอ้โฮ แล้วอ้าปากค้างเลยตัวข้างหลังอะ
หนึ่งสองสามเพื่อ พี่ตูนอยากเห็นแมวบินได้
แล้วดูลง ดูตัวหลัง
ตอนลง พอลงแล้วนั่นแหละ
ตัวล่างอ้าปากค้าง

เอ้ยอุตส่าห์ลอยมาสักไกลเลยนะคะ

คือมนุษย์นี่แหละล่อแมวเอาไว้แบบนี้
จะให้แมวเขากระโดดเทคตัวขึ้นไปเล่นด้วย
แต่ว่าตอนลง ขากลับอะ

ลอยลงมาตกใส่เพื่อนแล้วดูหน้าแมวตัวล่างด้วย
แบบตัวตัวหลังอะกูรอดไปแล้วนะ
ตัวหลังเขาจะแบบอะไรแบบนี้
เราก็มีบทเพลงที่อยากจะมอบให้นะคะ
สำหรับน้องแมวฝูงนี้
นต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด ยังเหวออยู่เลยอะตัวหลัง

ต้องให้แมวตัวที่บินเลย
ฉันสามารถบินได้แต่ว่าตัวข้างล่างบอก
เธอบินไม่ได้เธอลงมาทับฉัน

ทุกวันนี้นะไอ้แมวตัวข้างล่าง

โอ้เจอเข้าไปเต็มแบบนี้
น่ารักมากเลย

จะได้มีรอยยิ้มกันตั้งแต่เช้าแบบนี้นะคะ